พาคุณผู้ชมไปดูเหตุวิวาทะระหว่างเจ้าของบริษัททัวร์กับคนขับรถแท็กซี่
ก็สาเหตุน่าจะเป็นเรื่องของการแย่งลูกค้ากันนะ
มคู่คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคนที่ไปเอามีดมาเนี่ยคือเป็นเจ้าของบริษัททัวร์นะฮะคือก็จะพยายามถามว่าภาษาใต้อ่ะสุราชเอาเพลืองมึงอ่าถามว่าจะเอายังไงจะเอายังไงเนี่ยจะเอายังไงคุณมาแย่งเอ่อลูกค้าของผมเนี่ยจะเอายังไงคือก่อนหน้านี้เขาก็พยายามที่จะอธิบายแล้วว่ากลุ่มทัวร์เนี่ยเป็นลูกค้าของเขาที่เขาจะต้องรับบริ
บริการแบบครบวงจร อืม ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนตลาดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหลังจากที่มีคนเอาคลิปมาโพสต์ในโลกออนไลน์ก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏให้คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเป็นการแย่งลูกค้ากันแล้วค่ะ แล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยไปหยิบมีดดาบที่ท้ายรถจะเอามาทำร้ายคู่กรณีสุดท้ายแล้วมีดดาบเนี่ยก็เอาไปเก็บนะคะแล้วก็พานักท่องเที่ยวเป็นชาว
ขึ้นรถออกไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เช้าวันนี้คุณผู้ชมนายอนนท์เดชเทียนนักวิชาการขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพร้อมตำรวจและทหารก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุมาสอบปากคำนายสุภกิจสินดำเริญอายุ สามสิบเก้า ปีเสื้อสีฟ้าเมื่อสักครู่นะเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ที่เป็นคน
ถือมีดดาบคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคนถือมีดดาบเป็นเจ้าของทัวร์นายสุภกิจให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีลูกค้าชาวต่างชาติสองคนมาซื้อตั๋วนำเที่ยวที่เกาะพะงันหลังจากนั้นก็นั่งรถตู้มาลงที่หน้าบริษัททัวร์ของตัวเองแล้วเตรียมที่จะพาไปส่งที่โรงแรมก็ถือว่าเป็นการบริการดูแลลูกค้าทั่วไปโดยไม่คิดค่าบริการซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเรียกลูกค้าของตัวเองอะค่ะ
คือลูกค้าทั่วของผมบอกแบบเนี้ยถึงสามครั้งแต่คนขับรถแท็กซี่ก็ไม่ฟังค่ะก็เลยโมโหเดินไปหยิบมีดดาบมาจากท้ายรถกะว่าจะทำร้ายแต่ก็ไม่ได้ก่อเหตุนะที่สุดแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของทั่วคนนี้ยอมรับผิดยอมรับว่าตัวเองเนี่ยใจร้อนก็เลยเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นค่ะ
ครั้งที่สองหนาวพี่อย่าเอาไปนะครับ แต่ของผม ฝรั่งก็จะเดินตามผมมาแล้วฝรั่งก็จะเดินตามผมมาแล้วแต่
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ขนส่งสอบปากคำนายสุภกิจคนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
เชิญตัวไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดค่ะ
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาคือใช้รถผิดประเภท
พร้อมกับว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนทางพนักงานสอบสวนก็เรียกตัวนายสุภกิจไปรับทราบข้อกล่าวหาคือ
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะและใช้อาวุธมีดข่มขู่ข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปเช่นเดียวกันค่ะ